ในนามของตัวแทนครอบครัวสุขารมนะคะ ดรวรสุดาสุขารม
เป็นลูกสาวคนเล็ก
วันนี้ก็ต้องมาขอชี้แจงข้อเท็จจริง
เนื่องจากว่า ทางทางสื่อที่ออกไปครั้งแรกเลย
หลังจากที่มีมีทางหน่วยงานภาครัฐมาสั่งปิด โรงพยาบาล
นะคะก็ก็ถามว่ามีผลกระทบกับทางครอบครัวและคุณหมอเดชาหรือเปล่า
บอกได้เลยว่ามันมีผลกระทบโดยตรง
นะคะแล้วก็ ทำให้ตอนนี้สังคมก็เกิดสับสน ในเรื่องว่า
ใครกันแน่ที่เป็นเป็นเจ้าของหรือเป็นคนดำเนินการ
แล้วก็ที่ข่าวมาบอกว่าผู้เจ้าของได้เสียชีวิตแล้ว
ก็ยืนยันว่านายแพทย์เดชาสุขารมก็ยังมีชีวิตอยู่
ด้วยวัยที่ตอนนี้ แปดสิบเอ็ด แล้วก็อาจจะสูงสูงอายุแล้ว
แต่ท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่อะค่ะ
นะคะแล้วก็ ในส่วนที่ที่พูดถึงในเรื่องของการดำเนิน ประกอบการโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คุณหมอเดชาสุขารมเนี่ยแล้วครอบครัวสุขารม
เราเป็นเจ้าของที่ดิน นะคะของโรงพยาบาลเดชาและทรัพย์สิน ใน
ในเกี่ยวกับการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นเจ้าของอยู่นะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาดำเนินการประกอบการ
เป็นโรงพยาบาลเอกชนถึงเป็นเวลาสิบปีแล้ว
เนื่องจากว่าเราให้ บริษัทศรีอยุธจำกัดเข้ามาเช่า
ดำเนินการประกอบการต่อนะคะ สิบปีก็เมื่อตั้งแต่ปี สองห้า
ค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวใดๆ
กับการบริหารทั้งหมดหลังจากที่เขาเข้ามาแล้ว
ค่ะ แล้วก็ส่วนสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นนะคะก็ถือว่ามีผลกระทบมากๆเลย
ทั้งครอบครัวแล้วก็พนักงานของเรานะคะ
ก็ต้องบอกไว้เลยว่าพนักงานที่อยู่ที่นี่
ก็คือพนักงานเก่าของของบริษัทสุขารมนะคะ
คือตอนนี้เราก็เห็นว่าทางศรีอยุธบริษัทศรีอยุธนะคะ
เขามีการเกิด ภาวะขาดสภาพคล่อง
ซึ่งมีมาวิกฤตก็คือเมื่อต้นปี
แต่ถามมาแล้วจริงๆแล้วคือเขามีสภาวะขาดสภาพคล่องเนี่ย
มาตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้ว นะคะค่ะ
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องขอกล่าวในตอนนี้นะคะ
ก็คือในฐานะที่ คุณหมอเดชาสุขารมและครอบครัวสุขารม
เป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเดชาขึ้นมา
โดยถึงจะมีบริษัทอื่นเข้ามาทำกิจการ
แต่ก็ยังใช้ชื่อสุขารมอยู่
ก็ต้องขออภัยกับคนไข้ แล้วก็ผู้ประกันตน
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้และทำให้เกิดความไม่สะดวกขึ้นค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่จะต้องขอบคุณก็คือหน่วยงานภาครัฐ
ที่เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาแล้วเขาได้เข้ามาช่วยเยียวยา
แล้วก็ช่วย จัดการให้มันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ

เขาไม่ได้ค้างทุกเดือนนะคะ
เขาจะค้างเป็นเป็น จ่ายไม่ครบดีกว่าค่ะของแต่ละเดือน
แล้วก็ผัดผ่อนมาตลอด
แล้วก็ด้วยด้วยความที่สถาสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เป็นการบริการเกี่ยวกับสุขภาพ

ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการว่าเฮ้ยเราต้องปิดนะ

เพราะว่าเราก็ต้องเห็นแก่ชีวิตชีวิตคนที่เขายังรักษาอยู่
เราก็เลยต้อง โอเค
ในเมื่อเขาสัญญาแล้วว่าเขาจะจะนำมาใช้เมื่อเมื่อมี
เมื่อเบิกประกันสังคมได้
เมื่อเมื่อได้เงินก้อนมาเขาก็จะนำมาเคลียร์

แต่เมื่อสิ้นปีที่แล้วเราก็ดำเนินการตามกฎหมายไปค่ะ
เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารของเขาอะค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเป็น
ถือว่าเราเป็นเจ้าของ
เราเป็นผู้ทำสัญญาร่วมกับเขา
ในการให้เขาใช้สถานที่นี้ไปประกอบกิจการ
เราก็ได้มีการตามโดยตลอด

จนกระทั่ง คุณวีรนาถที่ที่เป็นเป็นกรรมการบริษัท
เขาเกิดป่วยขึ้นมานะคะ
ซึ่งเขาก็เราก็ทราบว่าเขาเขาเจ็บหนัก
คือเราเราก็เข้าใจอะคือใช่ไหมคะ
คือเจ็บหนักเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก

คือมันก็เป็นระบบของบริษัทกับบริษัท

แล้วก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายอะค่ะ

ก็ยังไม่ยังไม่ได้รับคำตอบ
หรืออะไรที่ที่ชัดเจน
มันจะเป็นส่วนที่ธุรกิจเราขึ้น คนไข้

เราก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินการเด็ดขาดได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่า
เรารีบหาผู้ประกอบการใหม่
หรืออะไรเข้ามามันก็จะเป็นการไม่ต่อเนื่อง
แล้วก็อย่างที่อย่างที่แจ้งไว้อะค่ะว่า
ก่อนหน้านี้คือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้หนักหนักขนาดนี้ สอแววมีปัญหาตั้งแต่ปีไหนอะครับพอ อ่าน่าประมาณปลายปีที่แล้ว

ก็มีมีมีได้คุยกันนะคะ
มีได้คุยกับหลายหลายหลายผู้ประกอบการที่เข้ามา
แต่ก็คือมันก็อยู่ในขั้นตอนเจรจา
แล้วเราก็ถือว่าเราเปิดรับเจรจา
เนื่องจากว่าตั้งแต่ หมอแจ๊คใช่ไหมคะหมอแจ๊คสุขารมเสียชีวิตไปเนี่ย
คือตอนแรกคุณพ่อเขามองว่าหมอแจ็คจะเป็นทายาท
สืบต่อโรงพยาบาลเพราะคุณพ่อก็อายุมากแล้ว
คือจะจะมามาบริหารโรงพยาบาลต่อไปก็คงคงไม่ใช่
ก็วางไว้ที่หมอแจ๊คพอหมอแจ๊คเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
เราทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจที่จะขายกิจการมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ประมาณกี่กี่บริษัท
เรายังไม่มีการได้รับการติดต่อ
หรืออะไรคือเราติดต่อเข้าไปแล้ว
เราก็ ไม่ได้รับการติดต่อ
กระทรวงอะค่ะกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีผู้บริหารนะคะของศรีอยุธอ่าไปติดต่อว่าโรงพยาบาลยังไม่ได้ปิดถาวรคือ
ค่ะได้ทราบข่าวเหมือนกันค่ะเขาก็ไม่ได้มาชี้แจงอะไรกับเราอะค่ะ
แต่ว่าคือถ้าสมมติว่ามีมีแบบนั้นเกิดขึ้นเราก็ต้องคุยกันนะคะ
ระหว่างสุขารมกับศรีอยุธนะคะ เพราะว่าถามว่าเราก็คือผู้เสียหายโดยตรง
ถ้าอย่างนี้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ
ไม่ใช่เป็นเป็นข้อสรุปของของบริษัทหรือของครอบครัวนะคะ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันก็มันก็คงจะไปกันลำบากแล้วอะค่ะ